มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเช่ารถมาจากจังหวัดภูเก็ตเป็นรถเช่านะ
แต่ทีนี้ขับหนีไปไม่ได้เช่าตั้งใจไม่ได้เช่าคือตั้งใจจะขโมยเลย
ขับหนีไปที่จังหวัดตรังนะคะตำรวจเขาก็ตั้งด่านตรวจ
เพื่อที่จะสกัดในระหว่างนั้นเองค่ะ

เขาก็เลยพยายามขับรถพุ่งชนตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องยิงเป็นการป้องกันตัวนะคะ

ตำรวจภูทรเมืองตรังรับแจ้งเหตุ

หมู่บ้านไทยทองเท่เขตเทศบาลนครตรัง
ก็เลยประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรัง

ซึ่งในที่เกิดเหตุพบนายสมพรดวงจันทร์อายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวกระบี่
มีบาดแผลถูกยิงที่ต้นขาด้านขวานะคะด้วยกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม หนึ่งนัด
เขานั่งแล้วก็นอนอยู่บนถนนเลยนะคะนอนอยู่ที่ข้างรถยนต์นั่นแหละ
หมายเลขทะเบียนภูเก็ต บริเวณประตูคนขับพบรอยกระสุนหนึ่งนัด
ตรวจสอบภายในรถก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะและห่างออกไป ห้าสิบ เมตร
พบรถจักรยานยนต์สายตรวจล้มตะแคงอยู่บนถนนค่ะแล้วก็ใกล้กันนี่ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
ตกอยู่หนึ่งปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่านายสมพรถูกแจ้งความคดีขโมยรถในพื้นที่ภูเก็ต
หลังจากที่เช่ารถคันนี้แหละคันสีขาวนี่แหละในพื้นที่
แล้วทีนี้พอถึงวันคืนไม่เอาไปส่งมอบคืน
เขาอยากรู้ว่าใครจะขับไปไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
กับตัวรถแจ้งมาว่ารถอยู่ในพื้นที่
ก็คือเจ้าของเจ้าของเต็นต์เช่ารถเนี่ยนะคะเขาก็ดูว่าถึงเวลาส่งมอบคืนแล้วทำไมยังไม่มาคืน

เขาก็ตามหาไปสรุปไม่ได้อยู่ในภูเก็ตแล้วไปอยู่ในตรังแล้ว

น่าตั้งใจนะคะเจ้าของก็เลยนี่แหละค่ะโทรศัพท์ประสานนายจักริดแก้วฉาง
อายการจังหวัดตรังที่รู้จักกันเพื่อแจ้งให้ตำรวจดำเนินการจับกลุ่ม
กระทั่งรถคันดังกล่าวขับเข้ามาในหมู่บ้านไทยทองแล้วก็เจอทางตัน
ตำรวจก็เลยจอดรถขวางซึ่งผู้ต้องหาเตรียมขับรถพุ่งชนตำรวจด้วยนะคะ
แต่ว่าตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้าไปก่อนหนึ่งนัดสั่งให้หยุดรถแต่ว่านายสมพรไม่หยุดค่ะ
พยายามจะขับพุ่งชนอีกตำรวจก็เลยต้องยิงป้องกันตัว
ทีนี้กระสุนก็ไปฝังอยู่ฝั่งประตูคนขับก่อนที่จะทะลุไปถูกขาของนายสมพรจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ต่อมาตำรวจได้ให้กู้ภัยในนำตัวนายสมพรส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป
แม้ว่าจะรักษาตัวอยู่แต่ว่าตำรวจก็ต้องอายัดตัวไว้ดำเนินคดีค่ะ